ใช่ค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยมาดูเรื่อง นี้ก่อนค่ะครับ
เป็นความปลอดภัยของผู้หญิงของสาวๆโดยเฉพาะที่อ่างทอง
คือถึงกับกรี๊ดลั่นเลยนะคะเพราะว่าไปเจอรูปตัวเองเนี่ย
โพสต์อยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วบรรยายสรรพคุณสุดอนาจารย์เลยค่ะ
หญิงสาวเหล่านี้ไม่ได้โพสต์รูปของเธอเองนะ
ได้โพสต์เอง โดน คนแอบ ถ่าย แต่ ถูก มือดี เนี่ยแอบถ่ายแล้วไปโพสต์
อย่าเรียกว่ามือดีเลยมือไม่ดี มือไม่ดีมือไม่ดี
ใช่แล้วไปบรรยายสรรพคุณแบบนี้ทีนี้กลุ่มผู้เสียหายเขาคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของหนุ่มเทศกิจ
ล่าสุดคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยจับมือคนที่ถ่ายได้แล้วนะคะจับตัวคนที่ถ่ายได้แล้ว
แล้วเขาก็บอกด้วยบอกว่าทำไปเนี่ยเพราะความคึกคะนอง ซึ่งผู้เสียหายเนี่ยเอาภาพจากทวิตเตอร์มาให้กับทีมข่าวของเราได้ดู
บอกว่าเนี่ยดูสิคะนักข่าวพวกเราเนี่ยโดนผู้ชายคนนึงน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจที่เขาดูแลตลาดสดเทศบาล
ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเนี่ยแอบถ่าย ขณะที่สาวๆเขาก็เดินซื้อของในตลาด หลังจากนั้นพอโดนแอบถ่ายแล้วเนี่ยก็มีการเอารูปไปโพสต์
ทีนี้เอาภาพของผู้หญิงไปแปะลงในหน้าโพสต์แล้วมันมีข้อความชวนสยิวเยอะเลย
มันเป็นข้อความลามกอนาจารย์มาอ่านออกอากาศไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้จากการตรวจสอบผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยมีหลากหลายวัยนะ
เด็กนักเรียนก็มีนักศึกษาก็มีพนักงานแม่ค้าในตลาด
รวมถึงผู้หญิงที่เขาเดินเข้าห้องน้ำสาธารณะก็โดนเหมือนกันค่ะ
คือส่วนใหญ่ไม่มีใครรู้ตัวหรอกว่าโดนแอบถ่ายมาเห็นภาพตัวเองในโลกโซเชียล
และเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาหนึ่งในผู้เสียหายก็คือนางสาวพีรพันธ์
ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองอ่างทองก็เอาหลักฐานมามอบให้กับตำรวจ
อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะว่าเรื่องแบบนี้ผู้หญิงเขาเสียหายแล้วมีผู้เสียหายมากกว่าสิบคนนะคะ
อย่างผู้เสียหายคนนี้เธอบอกว่าเธอโดนแอบถ่ายตอนที่ไปซื้อของในตลาดตอนเช้าตามปกติไม่ได้สนใจใคร
พอเธอไปดูเองก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเขียนข้อความแบบนี้เลยไปแจ้งความ
เท่านั้นไม่พอค่ะมีคุณครูคนหนึ่งข้าราชการครูนี่แหละ
ที่ไปแจ้งความเพิ่มเพราะว่าโดนแอบถ่ายเหมือนกัน
คุณครูคนนี้เล่าให้ฟังว่าคุณครูไปซื้อขนมที่ร้านในตลาด
ตอนนั้น คุณครูเนี่ยนะเห็นผู้ชายคนนึงยืนมองอยู่
แต่ครูก็ไม่ได้เอกใจไม่ได้สนใจอะไร
อีกวันหนึ่งเพื่อนของคุณครูเนี่ยส่งรูปมาให้ดูว่าคุณครูโดนแอบถ่าย

แล้วเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจก็ไปตามจับกุมตัว
คนที่แอบถ่ายรูปมาได้ก็คือนายยุทธนาสาลีผลอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นลูกจ้างเทศกิจเทศบาลเมืองอ่างทองเอามาสอบสวนนะคะ
นายยุทธนารับสารภาพบอกว่าผมทำไปด้วยความคึกขนองครับ

เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาเอาภาพผู้อื่นซึ่งสร้างขึ้น
ตัดต่อหรือดัดแปลงด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ผู้อื่นเสียหายเสียชื่อ

โทษก็จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสองแสนบาทนะคะ